คุณผู้ชมคะจะเล่าข่าวนี้ให้ฟังน่ากลัวเหมือนกันนะ
คือคุณลุงคนนึงเนี่ยแกก็ขับรถเข้าไปในปั๊มไปเติมน้ำมัน
แต่ว่ารถของแกเนี่ยคือเติมแก๊สด้วย
แล้วพอออกมาเนี่ยเปลี่ยนจากแก๊สมาเป็นน้ำมัน
คุณผู้ชมไฟลุกพลึบทั้งคันรถเลยค่ะ

รถเนี่ยเสียหายทั้งคันแบบนี้ตกใจไหมล่ะ ใช่ ค่ะ เนี่ย รถสองระบบใช่ไหม ก๊าซด้วย น้ำมันด้วยนะฮะ
เห็นรถดับเพลิงที่อบตศรีนาวาเนี่ยต้องเร่งฉีดน้ำใส่รถคันนี้คือรถโตโยต้าโซลูน่าเพราะว่าไฟเนี่ยมันลุกไหม้ที่ห้องเครื่องยนต์นะคะอยู่ริมถนนนครนายกท่าด่าน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ฉีดน้ำอยู่อย่างนี้สิบห้านาทีถึงจะสามารถคุมไฟไว้ได้
แล้วห้องโดยสารนี่เสียหายทั้งหมดเลยนี่ต้องมาฉีดด้านหลัง
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันเป็นจุดที่ติดถังแก๊สนะคะ
โดยนายวีรวุฒินาคพุทธอายุ หกสิบสาม ปีที่เป็นคุณลุงเจ้าของรถเนี่ย
เล่าให้กับนักข่าวแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
ลุงก็ไปเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มเนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณสักโลนึง
แต่พอเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วขับออกมาจากปั๊ม
เปลี่ยนจากแก๊สมาใช้ระบบน้ำมัน แล้วขับมาแป๊บเดียวเองอะค่ะ
กิโลจากปั๊มได้ยินเสียงพลึบแล้วไฟมันลุกขึ้นที่ห้องเครื่อง
หลังจากนั้นคุณลุงก็ตกใจเหมือนกันนะรีบออกจากรถเลย
แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงให้มาช่วยเหลือ
ถือว่างานนี้เนี่ยนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนค่าเสียหายเนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอให้ประกันมาประเมินต่อไปด้วยนะคะ